คือเจ้าของร้านอะเขาอยู่ในร้านนะแต่ปรากฏว่าโจรอะ
มาขโมยของทีนี้ฝั่งผู้เสียหายก็ตามไป
จับโจรสิจังหวะนั้นมีมอเตอร์ไซค์มาแล้วมันเกิดอะไร

มามาด้วยกัน
อย่าไปอย่าไปอย่าไปอย่าไป
โอ้โหเนี่ย ตัวเจ้าของบ้านพยายามจะล้อมจับกันไว้เองนะฮะ
เห็นไหมโจรกระโดดลงมาแล้วสุดท้ายโจรวิ่งหนี
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตอนที่กล้องเนี่ยหลุด ก็นี่ไง
รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วชนอะชนแบบจนเจ็บอะ
โจรก็หนีไปได้สิคะนี่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมานะ
ร้านข้าวต้มค่ะที่ถนนท่าดินแดงคลองศาลค่ะ

แล้วแบ่งหน้าที่กันเลยผู้ชายคนหนึ่งตามคลิปเมื่อกี้
ปีนลงมาจากระเบียงใช่ไหมมา
เสร็จแล้วปั๊บผู้ชายอีกคนกับผู้หญิงคนรอที่ป้ายรถเมย์
แล้วตอนที่รู้ว่าโจรกำลังจะขโมย
เป็นจังหวะที่เพื่อนมาเที่ยวบ้านพอดีเลยคุณผู้ชมครับ
เพื่อนกำลังจะออกไปส่งของข้างนอกออกไปส่งของข้างนอกค่ะ
พอเดินลงมาเนี่ยเพื่อนได้ยินแล้วเอ๊ะอะไรกุกกักกุกกักแปลกอยู่บนบ้าน
กุกกักเหมือนเอ๊ะใครอยู่ข้างบนนะ ใช่
เดินลงมาถึงข้างล่างก็เห็นเลยผู้ชายนั่งอยู่บนรถกระบะของร้าน

ทีนี้ล้อมจับตามคลิปเลยคุณผู้ชม
ระหว่างที่ล้อมจับอยู่เนี่ยคนที่ปีนอยู่ที่ระเบียงลงมาปั๊บนะ
วิ่งหนีคนที่ถ่ายคลิปคือน้องสาวของเพื่อนกับแฟนของน้องสาว
ไปดักรอหน้ารถจอดจอดจอดจอด
แต่มอเตอร์ไซค์มาจังหวะนั้นพอดี
ชนชนน้องสาวกับแฟนจนเจ็บเลยนะคะ
ถามว่าตอนนี้อาการน้องสาวเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าเจ็บขาขวาขาขวาซ้น
ส่วนแฟนของน้องเนี่ยตาซ้ายบวมปูดเป็นแผลถลอกตามตัวเยอะเลย
เมื่อกี้มันก็เลยเป็นคลิปตอนจังหวะที่เหมือนวุ่นวาย
เหมือนกล้องมือถือหล่นอะไรแบบนี้นะฮะ

แต่ว่าโจรรายนี้วิ่งเร็วเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะทั้งแก๊งนี้นี่แหละ
คนนี่แหละแล้วเดี๋ยวต้องไปตามต่อไง
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปตรงปากซอยท่าดินแดงสิบนะคะ
ที่คลองศาลจุดตรงนั้นน่ะคุณผู้ชม

เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นค่ะ

อันนี้ตอนที่เกิดเหตุนี่ภาพกลางวันที่เราไปนะ
ก็ไปเจอกับหนึ่งในคนเจ็บ
คือคุณทัศนัยสมาจารย์ค่ะอายุยี่สิบสองปี

คือแขนซ้ายยังเจ็บอยู่เลยพันผ้าก๊อส
เข่าซ้ายก็ยังเจ็บอยู่พันผ้าก๊อสอยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเนี่ยผมพาพี่มาดูเลย
จุดตรงนี้แหละที่คนร้ายน่ะมันปีนลงมา
แล้วก็เลยเอากล้องวงจรปิดนาทีที่โจรยืนดูลาดเหลา

เพื่อที่จะเข้าไประเบียงเอาให้นักข่าวดู
แล้วมันมีคลิปที่เห็นว่าหัวขโมยวิ่งหนี

เมื่อกี้ภาพจากมือถือผู้เสียหาย
อันนี้ ภาพ วงจรปิดเห็นหลายมุมเหมือนกันนะครับถูก ต้อง
ใช่ค่ะจากเดิมเราได้ดูแค่มุมเดียวใช่ไหม

ฝั่งผู้เสียหายเขาบอกว่าผมอะโดนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ชนตอนแรกอะ
ผมก็เข้าใจผิดแหละคิดว่าต่างคนต่างมา
แต่จริงแล้วพี่มันคือกลุ่มเดียวกัน
ใช่ฮะพุ่งมาชนผมกับน้องเลย
แสดงว่ามันไม่ได้มีแค่สี่คนนะสิ
ไม่ได้มีสี่คนคือสามคนถ้าอยู่ในรถและอีกคนเป็นขโมย
แต่ว่าจริงมันมีคนขี่มอเตอร์ไซค์อีก

เขาบอกว่าแก๊งพวกนี้นะมันตะเวนไปตัดสายไฟตามบ้าน
เคยถูกจับมาแล้วด้วยแต่ไม่ไม่มีเจ้าทุกข์แจ้งความไง
ตำรวจก็เลยแบบอะเมื่อไม่มีผู้เสียหาย

ซึ่งอย่างไรก็ตามตอนนี้เขามีการแจ้งความแล้วนะ
ที่สอนอสมเด็จเจ้าพญาเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
มอบให้ตำรวจหมดเลยกล้องวงจรปิดต่างเนี่ยนะคะ
อย่างน้อยจะได้ตามแก๊งนี้มาดำเนินคดีได้
สรุปไอ้มอเตอร์ไซค์ก็คือแก๊งเดียวกัน
แบ่งหน้าที่กันมาชนให้ฝั่งผู้เสียหายเจ็บ
แล้วก็ให้เพื่อนตัวเองหนีไปได้นะคะ